สวัสดีค่ะภูเขานะคะแม่ทัพเชียร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
เป็นแม่ทัพเชียร์จากฝั่งธรรมศาสตร์นี่เอง ได้ข่าวแว่วๆว่า
บลัฟมาเยอะใช่ไหมคะ เอที่บลัฟมาเยอะเนี่ย

แพ้หรือเปล่าคะ เนี่ยงงมากเลยเห็นจินนารีแล้ว

ไม่โวยวายเหมือนเธอเนี่ย ก็เพราะเขาพร้อมและมีของดีจริงค่ะ

สำหรับธรรมศาสตร์ในปีนี้นะคะพูดเลยว่าเด็ดในทุกภาคส่วนจริง ๆ
เริ่มจากขบวนพาเหรดล้อการเมืองกันเลยดีกว่า

ที่เรียกว่าเงียบๆเนี่ยไม่ใช่แบบว่า

เพราะยังไงธรรมศาสตร์เนี่ยขบวนพาเหรดล้อการเมืองเนี่ย

ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะ
ธรรมศาสตร์เนี่ยชนะบอลจุฬาเมื่อปีที่แล้วนะคะ
รักบี้เราก็ชนะสองปีรวด

จุฬาเนี่ยลองชนะอะไรดูหน่อยไหมคะ
จินรีได้ข่าวว่าเธอเนี่ยแอบว่าฉันใช่ไหม
ว่าฉันเนี่ยมีผมสีเดียวแล้วก็ขายสวย
จะบอกเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่เธอทำไม่ได้
เพราะเธอขายสวยไม่ขึ้นนะคะ
ต้องบอกจินนารีไว้เลยนะคะว่าฉันเป็นกระเทย high fashion
มีรสนิยมที่ดีไม่เหมือนหล่อนนะคะ

อย่างกับแบบแกงจับฉ่ายอะไรก็ไม่รู้

สแตนธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นสแตนของประชาชนทุกคนนะคะ
ไม่ว่าใครก็สามารถขึ้นมาร่วมสนุกกับสแตนฝั่งธรรมศาสตร์ได้
เมื่อคุณมีเสื้อเชียร์แล้วก็ใส่แล้วก็มาเจอกันได้
ที่สนามสุพัชราไสยประตู ห้า นะคะ
เวลาเที่ยงครึ่งวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นั่นเอง

ธรรมศาสตร์ค่ะ นั่งรถไปสบายๆนะคะ จะบอกไว้เลยตรงนี้นะ
แล้วเจอกันอย่าลืมว่าปีนี้ธรรมศาสตร์น่ากลัวจริงๆค่ะ